คุณผู้ชมคะเห็นคนสวยแล้วนึกถึงนางเอกบ้านเรา
เป็นตัวแม่ยืนยงคงกระพันในหน้าจอเลยนะนุ่นวรนุชคนนี้แหละค่ะ
เรื่องผลงานละครเนี่ยยืนหนึ่งแบบไม่ต้องให้ใครมาการันตีอยู่แล้ว
ส่วนอีกบทบาทหนึ่งก็ต้องยกให้เหมือนกันนะคะ
นุ่นเป็นดาราตัวท็อปที่เป็นเจ้าแม่ธุรกิจคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ

คือข้อมูลบอกมาว่าพี่นุ่นนี้นะคะเขาทำธุรกิจมากมายนับไม่ถ้วนคุณ
อสังหาริมทรัพย์อย่างนี้โรงเรียนสอนนาฏศิลป์ด้วยความว่าเธอจบนาฏศิลป์มา
ร้านอาหารก็มีธุรกิจชุดแต่งงานก็มาธุรกิจเครื่องสำอางก็มีนะคะ

ไม่รู้ว่าที่เป็นเจ้าแม่ธุรกิจเยอะขนาดนี้
จะได้กุญสือดีอย่างสามีคุณตอสปิติพิรมพักดีหรือเปล่า

พี่ฮิวโก้นะเป็นลูกค้าประจำเขาเลยนะ
แฟชั่นก็ต้องอุดหนุนคุณนุ่นเขาคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวคนนี้ขอพูดถึงหน่อยละกัน
เจ้าหญิงแห่งวงการค่ะพี่แอนทองประสม
อาชีพนักแสดงประสบความสำเร็จสุดอยู่แล้ว

เป็นที่ยอมรับกลายเป็นไอดอลของนักแสดงรุ่นน้องในวงการ

พี่แอนเป็นเจ้าแม่แห่งการทำธุรกิจเลยนะคะ
ที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นแอนด์เพลสค่ะ
อพาร์ทเมนต์สุดหรูย่านพัฒนาการอุ้ยทำเลดี
ลงทุนไปเป็นหลักสิบล้านคุณผู้ชม
เนรมิตเป็นอพาร์ทเมนต์แนวโมเดิร์นสุดหรู
ผสมผสานกับคอมมูนิตี้มอลเออ
อยู่อาศัยได้ด้วยช้อปปิ้งได้ด้วยนะฮะ

กับการรับบทบาทเป็นผู้จัดละครคุณ
นอกจากนั้นยังมีออกอากาศอยู่

ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะเป็นบทบาทเบื้องหน้า

การันตีงานคุณภาพคับจอจริง

ไม่ไงแต่ว่าถ้าได้แบบรายได้กลับมาก็อาจจะชื่นใจ

เหมือนเราเราก็ชื่นใจตื่นมาอยากมาทำงาน

ขวัญอุสามณีค่ะนางเอกแถวหน้าของวงการของเราอีกคนนึงนะคะ
ที่สวมบทบาทของนักธุรกิจสาวอีกคนนะคะ
เริ่มต้นนี่จากการเปิดน้ำร้ามน้ำแข็งใส

ธุรกิจอาหารเสริมค่ะก่อนจะหันมาจับธุรกิจเครื่องสำอาง
อันนี้ก็ปังเวอร์เปิดตัวแบรนด์ของตัวเองได้สำเร็จนะคะ
อย่างสวยงามเลยเรียกว่าลองผิดลองถูกนะ
ทดสอบแล้วทดสอบอีกค่ะจนได้สิ่งที่ตัวเองเนี่ยพอใจมากที่สุดค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะยังหันมาจับธุรกิจค่ะ
บริษัทที่ให้บริการครบวงจรเลย
ทั้งเรื่องรักษาความปลอดภัยพนักงานขับรถ
แม่บ้านทำความสะอาดค่ะโอ้โหอันนี้เรียกว่าครบวงจรนะ
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่แปลกใหม่เหมือนกันนะ
ต่ออีกคนนึงละกันนะคะเชียร์ที่คำพรละกัน
อีกหนึ่งสาวค่ะที่เราขอชื่นชมในความสามารถนะ
ในฐานะนักแสดงคุณภาพแล้วก็นักธุรกิจมากฝีมือค่ะ
คือนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรนะนะจากเด็กน้อยนะ
สู่การเป็นเจ้าของธุรกิจที่เติบโตตั้งเป้ารายได้
นี่เชียร์ไหนเชียร์พันล้านไง
นะเฮ้ยไม่ธรรมดาเออนะคะ
เชียร์ค่ะเป็นอีกหนึ่งซุปตาที่หันมาจับธุรกิจผลิตภัณฑ์ความงามนะจ๊ะ
แล้วก็สุขภาพโดยร่วมมือค่ะกับเพื่อนซีคุณการ์ตูนนั่นเอง
เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเลยนะ
กลายเป็นดาราสาวนะที่หันมาทำธุรกิจค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จในระยะเวลาที่แบบรวดเร็วเลย
บอกเลยนะว่าอันนี้เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากเลย

เหมือนผลิตภัณฑ์เธอตัวหนึ่งจะได้คุณอ้ำพัชราภา
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย

สำเร็จนะ ไปจ้างพี่อ้ำเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ชื่อเสียงแล้วก็ผลงานแล้วก็นิสัยของเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะ
เพราะว่าแฟนก็จะคอยติดตามแล้วก็ตอบแทนความน่ารักของพวกเขาเหล่านี้แน่นอน